สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
เย็นวันนี้เจอเจอกับเราสองคนค่ะคุณขวัญและดิฉันใบตองค่ะ
ใช่ค่ะโอ้ยคุณค่ะบอกเลยว่าฮอตจริงๆนะคะ ฮอตนะอากาศใช่ไหม
เธอก็ฮอตนะจ๊ะช่วงนี้บอกเลยนะคะสำหรับข่าวแรกของเราคุณผู้ชมค่ะ
ยังไงดีคะวันนี้โอ๊ยตายแล้วดิฉันก็พูดเรื่องความรักของคุณใบตอง
เห็นไหมเห็นความหล่อแบบนี้ไหมคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ณเดชนคุกิมิยะค่ะล่าสุดมาร่วมกิจกรรมประมูลของรัก
ในงานเทศกาลโคมไฟง่วนเซียวค่ะ
เพื่อนำรายได้มอบให้เป็นให้กับหน่วยกู้ภัยในการซื้ออุปกรณ์ช่วยชีวิตชาวพิษณุโลกนะคะ
โดยหนุ่มแบรี่ค่ะเอาแว่นตากันแดดมาประมูลด้วย
ซึ่งสาวที่เป็นเจ้าของนะคะปิดราคาไปค่ะที่ สี่หมื่นห้าพัน บาท
ทำเอาเจ้าตัวบอกเลยว่าปลื้มสุดนะคะ
และต้องบอกว่านักแสดงหนุ่มค่ะไม่ได้แค่หมั่นทำบุญอย่างเดียวนะ
แต่ยังขยันเติมความหวานให้แฟนคลับ เอ็น วาย ได้ฟินตลอดเวลาอีกด้วยค่ะ
อย่างวาเลนไทยที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่ะ

ชายก็เซอร์ไพรส์ด้วยของขวัญนะคะกล้องฟิล์มเนี่ย
ทำเอาสาวยายาโอ๊ยบอกเลยว่าแฮปปี้สุดยายา

เออถ่ายรูปอะไรอย่างนี้นะ
กล้องหนักมากนะครับ

จริงถ้าไม่ใช่วันวาเลนไทยจริงเราก็เหมือนตั้งใจว่าจะให้อยู่แล้ว
แต่มันยังไม่มีโอกาสเหมาะที่จะให้อะไรอย่างนี้ด้วย
แล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันทำงานอะไรอย่างนี้
แบบอะไรก็ไม่ได้เตรียมเลย
อะไรก็ไม่ได้จองของอะไรก็แบบวุ่นวายหมด
แล้วก็แบบต่างคนก็แบบต่างแบบก็ดีใจที่ได้เจอกันอะไรอย่างนี้แค่นั้นเอง.
เราเคยซื้อของเป็นกล้องคล้ายแบบนี้ครับให้เขา
แต่ว่ามันเป็นแบบของเก่าเกินอะไรอย่างนี้

ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอเสื้อนี้ให้แล้วก็แลกกับอันเก่า

หรือเป็นอะไรที่แบบ มีมูลค่าหรือว่าเป็นอะไรที่มันต้องสวยหรูตลอดเวลา
มันเป็นเรื่องของสุขภาพเรื่องของอะไรอย่างนี้
อย่างล่าสุดเขาก็ให้เป็นเครื่องฟอกอากาศ
ใช้ใช้แล้วครับใช้แล้วครับเขาแกะเขาแกะให้เลยครับ
มันต้องมีความหมายแต่ละอย่าง ก็
ความหมายก็คงแบบอยากให้เราแบบ สุขภาพดีอะไรประมาณนี้
ของมีมูลค่าของแพงของหรูหลาอะไรอย่างนี้
จริงแล้วเราก็ถ้าเราอยากได้เราก็หาได้เองอยู่แล้วใช่ไหมครับ
แต่ว่าของอะไรที่มันมีคุณค่าทางจิตใจหรือว่าอะไรอย่างนี้

เครื่องฟอกอากาศสุดยอดเพราะว่าใส่ใจ
เหมือนแบบอยู่ในลมหายใจตลอดเวลา
ฟังแล้วเขินขนลุกไปหมดแล้วจ้าแม่จ๋า
คุณค่ะแล้วก็แม้ช่วงนี้นะคะต่างคนต่างทำงานเมคมันนี่เนาะ
แต่ขอบอกว่าเรื่องการใส่ใจนี่ไม่เคยบกพร่องนะคะ
เมื่อวานนี้ระหว่างไปทำงานที่พิศนุโลก
ณเดชน์ค่ะก็ไปร่วมทำบุญถวายหลังคาพระอุโบสถด้วย
แฟนคลับก็ไปส่องดูซะหน่อยสิว่าเอ๊ะแหมพระเอกขวัญใจนะเขียนอะไรเอาไว้บ้างนะคะ
ซึ่งภาพก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะคะเนี่ย
พี่แบร์ค่ะเขียนอุทิศบุญกุศล
ที่ได้ร่วมทำบุญครั้งนี้ให้กับครอบครัวสเปอร์ปั้นด้วยนะคะ

แถมแฟนคลับก็ปลื้มกันยกใหญ่ค่ะ

โอ้ยหวานมากเลยนะคะเครื่องฟอกอากาศ

จะชอบคนเดียวนะคะคุณแม่ของณเดชน์
ก็ชอบเหมือนกันใช่
โพสต์ลงอินสตาแกรมถึงณเดชน์ไม่อยู่ไม่เป็นไร
ใช้ไปก่อน โอ้ยน่ารักคู่นี้เขาดู

อย่างที่ณเดชน์บอกแหละว่าของขวัญวันวาเลนทงวาเลนไทน์ไม่ได้จำเป็นว่าต้องเป็นดอกมงดอกไม้
แต่เป็นของที่ใช้ได้จริงแล้วอยู่ในชีวิตประจำวัน